ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เนี่ยต้องไปดูกันหน่อยค่ะ เพราะว่าอาจารย์สุภาพจะวิเคราะห์ถึงเรื่องของการลงคะแนนโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกกับอีกเก้ารัฐมนตรีเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เอาจริงๆคือทั้งหมดเนี่ยก็รอดเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นประเด็นเนี่ยก็คือกรณีพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะโหวตแบบลงมติแตกแถว เพราะว่างดออกเสียงให้กับรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคม
ทีนี้คุณผู้ชมคะกลุ่มดาวฤกษ์ที่เขางดออกเสียงเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวค่ะเรื่องนี้เนี่ยทำให้พลเอกประวิตรนี่ไม่พอใจเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องนี้กันกับขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะอาจารย์ สุภาพ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งฮะคุณกอล์ฟครับ

การอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านพ้นไปแม้ว่าผลโหวต จะทำอะไรรัฐบาลไม่ได้ แต่คำถามก็คือว่า สังคมไทย สังคมการเมืองไทย เราจะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านแล้วผ่านเลย หรือควรจะมีผลพวงอะไรตามมาทีหลังหรือไม่
ประเด็นที่หนึ่ง แกนนำพรรคฝ่ายค้านเพื่อไทยเนี่ย โดยคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรค
เขาบอกว่าเขาจะนำข้อมูลที่อภิปรายในสภา ไปยื่นต่อปปชครับ
เพื่อให้ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีก สามสี่ คน
รายชื่อที่เขาจะนำไปตรวจสอบเนี่ย
มีนายกมีรองนายกจุรินมีรองอ่ามีพลเอกอนุพงศ์มธหนึ่ง
มีคุณนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีศึกษา
ฉะนั้นถึงเสียงข้างน้อยของฝ่ายค้าน จะทำอะไรไม่ได้
แต่ว่ายังยังมีกลไกนอกสภา
กลไกจากองค์กรอิสระ
ยังเป็นเป้าหมายของการตรวจสอบอยู่
ซึ่งเรื่องนี้ประชาชนอย่างเราเราที่ติดใจคาใจกับข้อมูล
จากการอภิปรายของฝ่ายค้าน
ซึ่งฝ่ายที่เป็นรัฐบาลยังตอบไม่เคลียร์
ก็จะมีช่องทางให้เราติดตามกันต่อ
ว่าสุดท้ายผลมันจะออกมาเป็นยังไง
นี่ต้องรอปปชครับ

ผลกระทบทางการเมือง
คราวนี้เนี่ยมันกระทบทั้งระหว่างพักแก่นำกับพักร่วมรัฐบาล
กระทบทั้งพักฝ่ายค้านกับพักร่วมฝ่ายค้านด้วยกัน
กระทบทั้งภายในพักเดียวกัน
นุงตุงนังกันอยู่นี่ครับ
ฉะนั้นเช้าวันนี้เราจะเห็นหัวข่าวว่า
ภูมิใจไทยบี้พลังประชารัฐให้เคลียร์
เรื่องงดออกเสียง รัฐมนตรีศักดิ์สยาม
แล้วก็มีข่าวนี้ว่าสะพัดเนวิน
จี้ให้รับผิดชอบนี่สำคัญตรงนี้
สำคัญตรงคุณเนวินออกมานี่แหละ
กวนของเดียมาดามเดียคุณวัฒนยา

โหวตแตกแถว อันนี้เป็นประเด็นที่ผลกระทบระหว่างพลังประชารัฐกับภูมิใจไทย
ซึ่งภูมิใจไทยนั่นเขาเป็นพักร่วมที่มีเสียงมากเป็นอันดับสอง
ทีนี้พอมาดูผลกระทบต่อซีกพักฝ่ายค้านร่วม
วิปฝ่ายค้านเรียกคุยเสียงโหวต แล้วก็มีประเด็นเรื่องของพรรคเพื่อชาติ
ที่ปล่อยให้สอสอฟรีโหวต ไปโหวตสนับสนุน รัฐมนตรี
อันนี้มีข่าวมาจากหัวหน้าพักคือคุณสงคราม สงครามปัดรับเงินช่วยธรรมนัส
แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องในพรรคประชาธิปัตย์ เรียกสามสสแจงงดออกเสียง
หัวหน้าพักของตัวเอง ทั้งหมดเนี่ยเป็นอาการ
หลายครั้งแต่ครั้งนี้ดูจะอาการหนักและรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
สิ่งที่น่าจับตาที่สุดก็พฤติกรรมของการโหวตสวน
จากกลุ่มสอสอดาวฤกษ์ ที่มีมาดามเดียวธัญญาเป็นหัวโจก
วันนี้เนี่ยพลเอกประวิตร หัวหน้าพักพลังประชารัฐ
จะนัดประชุมกรรมการบริหารพักเพื่อสะสางเรื่องนี้
แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พักภูมิใจไทยออกอาการไม่พอใจมากครับ
แม้กระทั่งผู้มีบารมีนอกพักอย่างคุณเนวินที่บอกแล้วเมื่อสักครู่
พี่ชายของคุณสยามเนี่ยคุณศักดิ์สยาม
ออกอาการเลยครับว่าเรื่องนี้ยอมกันไม่ได้
ทีเองฆ่าไม่ว่า ทีฆ่าเองอย่าโวย
ไม่เคลียร์ให้ชัดเจน คอยดูเถอะครับ
มันจะมีผลต่อสถานภาพความเป็นเอกภาค
เอกภาพของรัฐบาลอย่างแน่นอน หนีไม่พ้นหรอกครับ
แล้วที่น่าจับตามองอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเคลื่อนไหว
ก็คือไม่โหวตให้หัวหน้าพักของตัวเองคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ไม่โหวตให้รัฐมนตรีพักร่วมนั่นก็ถือว่า
ยังพอที่จะกล้อมแกล้มได้ แต่นี่ไม่โหวตให้หัวหน้าพักของตัวเอง
ในทางการเมืองนี่ถือว่าหักกันอย่างดูเดือดรุนแรงมาก ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนในพักเก่าแก่อย่างประชาธิปัตย์
ซึ่งเป็นพักเก่าแก่มายาวนานที่สุด อันนี้น่าสนใจ
ถามว่าทั้งหมดนี้เหตุมันเพราะอะไรล่ะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นผลพวงของรัฐมนูลฉบับปีหกสิบ
ก่อนหน้านี้เราเคยประกาศใช้รัฐมนูลปี๔๐
รัฐมนูลปี สี่สิบ ห้าสิบ เขาต้องการให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง
ใครแหกคอกไม่โหวตตามมติภักดิ์หรือโหวตสวนมติภักดิ์
รัฐมนูลเขากำหนดให้
ไล่ออกจากสอสอได้ แล้วพอไล่ออกไปแล้วเนี่ย
หมดสมาชิกภาพนะครับ ไม่ได้เป็นสสต่อ
ย้ายไปอยู่พักไหนก็ไม่ได้เพราะหมดสมาชิกภาพ
แต่ว่าอาจารย์มีชัยและคณะกรรมการร่างรัฐมนูลปี สี่สิบ เห็นว่า
การโหวตเรื่องสำคัญสำคัญมันควรจะเป็นเอกสิทธิ์สอสอ
เป็นเอกสิทธิ์สสที่จะมีมติยังไงก็ได้ แล้วตอนนั้นก็พูดกันว่า
ถ้าไปบังคับไว้อย่างนั้นเนี่ยบทเรียนจากภักดิ์ ไทยรักไทยในอดีต
ที่บังคับให้สอสอต้องโหวตตามสิ่งที่พักต้องการก็จะเป็นปัญหา
ฉะนั้นพอรัฐมนูลเป็นแบบนี้ บรรดาพรรคการเมืองทั้งหลาย
จะทำยังไงล่ะครับเขาไม่ยอม
ไล่ขับออกจากพักหรอกครับ เพราะถ้าขับออกจากพักนี่มันเข้าทางเลย
คนที่ถูกขับออกยังเป็นสอสออยู่เขาก็ไปอยู่กับพักที่เขาเทใจให้
ฉะนั้นก็จะใช้วิธีการลงโทษอย่างอื่นเช่นไม่ให้เป็นกรรมธิการ
ไม่ให้ร่วมกิจกรรมพัก หรือไม่สนับสนุนค่าใช้จ่าย
ซึ่งก็ไม่ระคายผิวสอสอที่แหกคอก เพราะว่าเขาจะได้สิ่งที่จะชดเชยคุ้มกว่าเยอะ
นี่คือสาเหตุหนึ่งที่พรรคการเมืองไทยอ่อนแอและเกิดสภาพงูเห่ายั่วเยี้ยอย่างที่เห็นนี่แหละ
นี่คือต้นเหตุสำคัญเลยครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นผลพวงที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ใช่แล้วเขาบอกว่ามันเป็นมารยาทมันเป็นมารยาทด้วย